เมื่อวานเนี่ยเป็นวันดีวันที่เก้าเดือนเก้านะคะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่นั่นค่ะ
มีควายเกิดใหม่เมื่อวานนี้แล้วจะบอกว่าควายเกิดใหม่ตัวเนี้ย
นอกจากจะเกิดวันที่เก้าเดือนเก้าเป็นวันมงคลแล้วเนี่ยนะคะลักษณะของควายตัวเนี้ย
คุณดูนะ ชาวบ้านบอกว่านี่เข้าตำราพญาควายเลยนะ โอ้
อกจากจะเข้าตำราพญาควายแล้วไม่พอค่ะเข้าตำราพญาควายที่หายากเข้าไปอีกด้วย
โอ้โหนี่หาดูยากนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องดูหน้าจอเราแล้วล่ะค่ะ
ลูกควายตัวนี้ถูกตั้งชื่อว่าทองเนื้อแก้วอืม
ก็เกิดวันที่เก้าเดือนเก้าไงทองเนื้อเก้าค่ะ
เราไปพูดคุยกับคุณพิษณุกล้าขายเจ้าของฟาร์มนะคะบอกว่าลูกควายตัวเนี้ย
ลูกควายตัวนี้เป็นพญาควายเพราะว่ามีลักษณะพิเศษครบถ้วนตามตำรับตำราโบราณ

เท้าสี่ข้างจะเป็นสีเผือก
หางก็ด่างปากก็ด่าง

ตาตาของทองเนื้อก้าว

ตาเป็นสีฟ้าเข้าตำรา

ตาสีฟ้าด้วยตาสีน้ำข้าวด้วยนะคะ

ส่วนชื่อของเจ้าของควายที่เขาบอกว่า
เขาตั้งเนี่ยนะว่าทองเนื้อเก้า
มาจากวันที่เก้าเดือนเก้านั่นเองนะคะ

จะนำไปตีเป็นเลขก็แล้วแต่
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
เผื่อนักเสี่ยงโชคไปเอาไปตีเป็นเลข

กับเก้าห้านะครับ ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล

เจ้าของฟาร์มยังบอกอีกนะคะว่า

ชมความน่ารักน่าเอ็นดูของเจ้าทองเนื้อก้าว

ฟรีค่ะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น
นอกจากเจ้าทองเนื้อก้าวตัวนี้แล้ว

ยังมีสัตว์อีกหลากหลายสายพันธุ์

เช่นม้าแคระควายเผือก

ควายเผือก เออควาย น่ารัก

สารพัดควายเลยเห็นไหมเออ

ควายพาสเทล ชมฟรีด้วย